คุณผู้ชมจำเจ้าโอเลี้ยงได้ไหม

แต่นกเอี่ยงมันบินออกมาจากกรง
แล้วมันก็ไปหยุดอยู่ที่ตัวเลข

อันนี้บริเวณวัดเยื้องคงคารามครับ

นักท่องเที่ยวนะฮะเดินทางไปขอโชคลาภ

เจ้าเอี่ยงดำมันชอบใบ้หวย

อยู่ในกรงที่โคนต้นมะยงชิด
ครั้งนี้เจ้าโอเลี้ยงถูกปล่อยบินออกมานอกกรงบิน

เกาะที่บาเกาะที่ไหล่เกาะที่หัว

บนฝ่ามือและดูสิว่าโอเลี้ยง

เจ้าโอเลี้ยงจิกออกมาให้สามใบครับ
ตืด ตืดตืด

เลี้ยงเนี่ยเป็นนกเอี่ยงตัวดำอายุเจ็ดถึงแปดเดือนครับ
ตกจากรังตอนเด็กเลยลูกศิษย์วัดเขาไปเห็นก็เลยขอให้ท่านเจ้าอาวาสเลี้ยงดูเอาไว้ครับ
ขังในกรงอยู่ใต้ต้นมะยงชิดข้างสระน้ำของวัดนะฮะ
ชาวบ้านเดินทางไปนักท่องเที่ยวเดินทางไปกราบไหว้บูชาก็แวะเวียนไปเล่นกับมันเป็นประจำ
สุดท้ายกลายเป็นขวัญใจทุกคนก็เลยอะโอเลี้ยงเอ้ยจิกให้ทั้งสามตัวตรงสิ
อย่างนั้นก็เลยทำให้แบบนี้นะฮะ
อันนี้เป็นเรื่องที่เขาทำกันมาก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ
ส่วนที่บรรยากาศที่สำนักสงฆ์ถ้ำเขาปู่หรือว่าถ้ำซับอีแหลมฮะอยู่ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลคลองน้ำคัน
ตะบนซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
สมัยก่อนคุณผู้ชมครับถ้ำนี้นะฮะมีพระเกจิเนี่ยท่านมักจะมานั่งปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ
ชาวบ้านก็ร่วมแรงร่วมใจกันประกอบพิธียกเสาเอกเสาโทเพื่อสร้างศาลาพักสงฆ์ถ้ำเขาปูสำหรับใช้ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา
โดยมีพระสงฆ์เนี่ยนั่งบริกรรมคาถาแล้วก็ทำน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็นำมาประพรมเสาเอกเสาโทครับ
หลังพิธีทำน้ำมนต์เสร็จสิ้นแน่นอนครับเซียนตัวเลขหรือผู้ที่มาร่วมงานไม่พลาดที่จะไปส่องดูน้ำตาเทียนนะฮะ
น้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์นี้แหละครับ ที่ลอยปรากฏเด่นชัดนะครับ
บางคนเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปเอาไว้แล้วส่งต่อไปให้ส่งเสียงคึกคักคึกคักคึกคักกันใหญ่เลย
บางคนก็จดใส่กระดาษครับเพื่อจะนำตัวเลขเหล่านั้นไปซื้อลอตเตอรี่วันนี้แหละครับ
ดันด้นไปกันต่อนะคะขึ้นเหนือไปที่ดอยสะเก็ดเชียงใหม่วัดสรรมะเกียงค่ะ
ยังคงเป็นแหล่งที่นักแสวงโชคลาภไปกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ไปที่ที่สถิตของไอ้ไข่เพราะท่านเทิมนะคะ
นับวันเห็นบอกว่าจะมีพลังเข้มแข็งมากขึ้นคลังมากขึ้น
เนื่องจากในทุกเดือนจะมีพิธีบวงสวงเสริมพลังไอ้ไข่อยู่เสมอนะคะ
สังเกตได้จากเสียงประทัดแก้บนในแต่ละวันค่ะ
คณะกรรมการที่ดูแลไอ้ไข่พ่อท่านเทิมเนี่ยก็มีการบริการเสริมคือ
อ่างน้ำมนต์ที่มีน้ำตาเทียนลอยให้ลุ้นตัวเลขกันแบบทุกงวดแบบนี้นะคะ
นอกจากไอ้ไข่แล้ววัดยังมีเสริมพญาวานอนสี่หูห้าตาให้กับนักแสวงโชค
ไว้เป็นทางเลือกในการขอโชคขอลาบด้วยนะจ๊ะ
ซึ่งใครที่ประสบผลสำเร็จก็จะกลับมาแก้บนแล้วก็อธิษฐานกันแบบนี้นะคะ

ไปต่อที่มรยองครับชาวบ้านเขาพากันไปส่องที่อื่นเป็นขันที่นี่เขามาเป็นโอ่งคุณผู้ชม
โอ่งน้ำมนต์โอ่งเบอร์เลอร์เลย
ก็ไปจุดประทัดแก่บนลุ้นตัวเลขหางประทัดกัน
ส่องโอ่งน้ำมนต์กันไปลุ้นเหล็กไปประทัดกันไป
นะฮะนางบำรุงนะฮะอายุห้าสิบเก้าปี
ซึ่งถูกยกให้เป็นร่างทรงกุมารทองก็บอกว่า
งวดที่แล้วเนี่ยนะมีคนถูกรางวัลไปแล้ว
ก็นำของเล่นนี่เป็นรถไฟฟ้ามาแก้บนกัน
หลายคนทีเดียวแล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดกันกับโอ่งน้ำมนต์ตามถนัด
ก็ไปลุ้นกันในช่วงโค้งสุดท้าย
บ่ายนี้รู้เรื่องเขาว่าอย่างนั้นก็ชี้ให้ดูแบบนี้นะฮะ
เอาย้ำเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ